ก็มาตามติดเรื่องของผลประชุมคอรมอลเมื่อวานนี้
เกี่ยวกับการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แล้วก็โครงการที่ใกล้จะเปิดให้ลงทะเบียนแล้ว
คือโครงการเราชนะนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

คอรมอเมื่อวานมีมติออกมา
เรื่องเยียวยา มีหลายหมวดหลายหมู่
เกี่ยวข้องกับคนเยอะเลยครับ
ใครเกี่ยวข้องกับหมู่ไหนหมวดไหนเรื่องไหน

เช่น เรื่องลดภาษี เรื่องค่าโอน

คนที่ จะไม่มี สมาร์ทโฟน
ให้ไปยื่นกับธนาคารเพื่อรับ เจ็ดพัน วันที่ สิบห้า กุมภา
แต่ละหมวดแต่ละหมวดเนี่ยอย่างที่บอกว่า
ไปดูกันเอาเองเพราะว่ามีหลายหมวดที่เกี่ยวข้องมาก
ใครอยู่ในข่ายไหน ไปตามรายละเอียดกันเอาเอง
แต่ว่าที่จะส่งผลต่อธุรกิจใหญ่
ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
อันนี้ ยังไม่มีความชัดเจนออกมาครับ
ธุรกิจท่องเที่ยวซึ่งครั้งหนึ่งเคยนำรายได้เข้าประเทศ
ปีละสามล้านล้าน เยอะนะครับ

เป็นธุรกิจที่ ทำให้คนมีงานทำมากมาย
เป็นธุรกิจที่ คนทำงานเกี่ยวข้องในวงจรนี้เยอะมาก
และเป็นธุรกิจที่ เงินที่ไหลเข้ามาเนี่ย
มันลงไประดับล่างในระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบล
ที่นักท่องเที่ยวไปถึงเนี่ยกระจายไปหมด
เห็นหัวข่าววันนี้จากไทยรัฐแล้ว

คนตกงานภาคท่องเที่ยว จะถึงสองล้าน
ยุให้เปิดรับคนฉีดวัคซีน

เมื่อวานเนี่ยมีคนสำคัญในวงการธุรกิจท่องเที่ยว
ดาหน้าออกมาสามคน

ให้ความเห็นเรื่องนี้ร้องขอต่อเรื่องนี้ใกล้เคียงกัน
ว่าให้เร่งออกมาตรการช่วยเหลือ
ในภาคการท่องเที่ยวอย่างเร่งด่วน
แล้วต้องแก้ให้ถูกจุดด้วย

เคยได้ฟังความคิดเห็นจากเขา
แต่วันนี้เอามาสรุปให้อีกทีหนึ่งว่า

เขา ร้องขออะไร
เอาที่คุณชำนาญศรีสวัสดิ์ก่อน
คุณชำนาญศรีสวัสดิ์นี่เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะ
เรารู้จักกันว่าสท
คุณชำนาญประเมินว่า
แรงงานภาคท่องเที่ยวอาจจะตกงานถึงสองล้านคน
แรงงานการท่องเที่ยวอาจจะตกงานถึงสองล้านคน
จากประมาณสี่ล้านคน

ข้อเสนอของประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว

เขาต้องการให้ภาครัฐจัดตั้งธนาคารแรงงาน
เพื่อเก็บข้อมูลจริงของแรงงานทั้งหมดในภาคการท่องเที่ยว
เพื่อให้บอกได้ชัดเจนว่าขณะนี้มีแรงงานทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่
แบ่งเป็นกลุ่มที่ยังมีงานทำอยู่เท่าไหร่
ตกงานเท่าไหร่
เพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไง
ผู้ที่ถูกเลิกจ้างหรือผู้ที่ถูกพักงานสามารถสมัครเข้ามา
เพื่อหาโอกาสในการทำงานได้

สททพร้อมจะเป็นเจ้าภาพในการจัดตั้งธนาคารแรงงานขึ้น
ขอเพียงให้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเท่านั้น
ล่าสุดเนี่ยสภา อุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ได้เสนอรายละเอียดดังกล่าวกับนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวให้ทราบแล้ว

เขาสนับสนุนข้อเสนอของโครงการโคเปคือจ่ายร่วมกัน
ตามที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวเสนอแล้วผมนำมาขีดเส้นใต้ครั้งหนึ่งแล้วก็คือว่า
นายจ้าง ที่เป็นเจ้าของโรงแรมเจ้าของกิจการการท่องเที่ยวทั้งหลาย
วันนี้เนี่ยเขาลำบากมาก
ถ้าถึงที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะต้องเอาคนออกจากงาน
แล้วพอเอาคนออกจากงาน
รัฐบาลก็ต้องตามไปเยียวยา
ประกันสังคมก็ต้องควักเงินประกันการว่างงาน ออกมาช่วย

ก่อนที่จะถึงการให้คนออกจากงาน
ทำยังไงให้นายจ้างจ่ายเงินลูกน้องไปต่อ
จนกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น
ถึงตอนนี้ไม่มีรายได้แต่เลี้ยงพนักงานไว้จ่ายเงินไว้
ก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะ ไม่ต้องมากอะจ่ายคนละหมื่นห้า
ในเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันเนี่ย
นายจ้างออกครึ่งหนึ่งเจ็ดพันห้า
รัฐบาลใส่เข้าไปครึ่งหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย
เป็นเงินเดือน ลูกจ้างพนักงานของโรงแรมและวงการท่องเที่ยว
วันใดวันหนึ่งที่ธุรกิจฟื้นขึ้นมา

ข้อเสนอต่อมามาจากคนสำคัญอีกคนหนึ่ง
คุณมาริสาสุโกศล หนุนภักดี
เธอเป็นนายกสมาคมโรงแรมไทย

เธอบอกไว้ว่าหนักที่สุดตั้งแต่มีชีวิตมา
สิ่งที่ธุรกิจโรงแรมเจ็บปวดที่สุดคือต้องปลดพนักงาน
เธอบอกว่าเงินโรงแรมที่สะสมได้
เพื่อดูแลพนักงานมันหมดไปแล้ว

ภาครัฐควรจะช่วยผู้ประกอบการท่องเที่ยว
เพื่อรักษาขีดความสามารถในการดำเนินกิจการไว้
ซึ่งคาดว่านักท่องเที่ยวจะทยอยเพิ่มขึ้น
จนถึงสภาวะปกติในอีกสองปีข้างหน้า
เอกชนต้องการเสนอให้รัฐบาลสนุสนับสนุนผ่านมาตรการโคเพอย่างที่ว่าแล้วเนี่ย
เป็นระยะเวลาอย่างน้อยสิบสองเดือน
เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถอยู่ได้
และไม่เกิดการเลิกจ้าง
ขณะที่ผู้ประกอบการและพนักงานก็จะต้องปรับตัว
รวมถึงยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน
คุณมาริสาให้ข้อมูลอย่างนี้
ว่าตอนที่ระบาดรอบแรกเนี่ย
มีผู้ประกอบการปิดตัวลงชั่วคราวตอนนั้น
โดยเฉพาะโรงแรมในพื้นที่จังหวัดท่องเที่ยว
ที่รองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก

ภูเก็ตสมุยพังงากระบี่
ขณะนี้กลุ่มดังกล่าวยังไม่ได้กลับมาเปิดให้บริการตามปกติ
เพราะว่าลูกค้ายังไม่ฟื้นตัว
แล้วยังต้องมาเจอระบาดรอบใหม่ซ้ำอีก

นายกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยว
ชื่อคุณวิชิตประกอบโกศล
หรือแอตต้า สมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย

วันที่ยี่สิบเจ็ดมกรา ก็วันนี้
สทและคณะจะเข้าพบรัฐมนตรีสาธารณสุข
เพื่อเสนอให้เปิดประเทศรับต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้ว
ซึ่งตอนนี้มีทั่วโลกแล้ว หกสิบห้า ล้านคน
แปลว่าประเทศไหนที่คนของเขาฉีดวัคซีนแล้ว
มีใบยืนยันถูกต้อง
ให้เขาเข้ามาประเทศเราได้ทันที
ไตรมาสที่สามของปีนี้
ไตรมาสที่สามก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา
ไม่ใช่ตอนนี้นะพฤศจิกา

คนเหล่านี้ให้ได้เข้ามาก่อน
เพราะว่าหลายประเทศที่เขาฉีด วัคซีนแล้วเช่นไอแลนด์สิงคโปร์เหล่านี้เป็นต้น
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยว

อยากให้รัฐบาลให้ความสำคัญ กับเรื่องนี้ครับเพราะว่า นี่เป็นข้อเรียกร้องของกลุ่มคนที่อยู่ในวงการท่องเที่ยว
วงการซึ่งครั้งหนึ่งเคยนำเงินเข้าประเทศอย่างที่ผมบอกปีละสามล้านล้าน
ครั้งหนึ่งตอนธุรกิจเฟื่องฟูเงินเหล่านี้ก็เป็นเงินไหลเข้ามาในประเทศ
ทำให้เรามีรายได้เศรษฐกิจหมุนเวียน
แล้วเงินเหล่านี้ก็ไหลลงไปสู่ในระดับรากหญ้า
เงินที่มากับการท่องเที่ยวเนี่ยไม่กระจุกตัวหรอกครับ
มันไหลไปสู่จังหวัดอำเภอตำบลที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยว

วันที่เขาเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู เขาก็ช่วยรัฐบาลเยอะหาเงินเข้าประเทศ
วันหนึ่ง เขาลำบาก เขาเอาตัวไม่รอด เขาตกงานเขาต้องปิดกิจการ
เขากำลังจะไม่มีจะกิน
ฉะนั้นข้อเรียกร้องของคนในวงการนี้ที่เป็นนายกสมาคมสองสามคนนี้
รัฐบาลต้องเร่งพิจารณาครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ